มิ้นอ่านมีคนคอมเมนต์มาถามเยอะว่าต้องขอแบบทำยังไงถึงจะได้เสื้อ
ส่งไลน์เข้ามาที่หน้าจอไทยรัฐทีวีแสดงความคิดเห็นประเด็นข่าวแล้วก็ติดแฮชแท็กตีแสกหน้า
ก็มีคนถามอีกบอกว่าส่งไลน์ไม่เป็นทำยังไง
แล้วก็กดเพิ่มเพื่อน หลังจากนั้นก็ส่งไลน์หาเราได้เลย อ่า
ให้คนอื่นทำให้ก็ได้คุณมิ้นของคนคนเขาอายุมากเขาไม่ได้เล่นไลน์

หลานเด็กรุ่นใหม่เขาใช้เป็นกันทุกคน
แล้วก็ต้อง ขอขอบคุณทางไทยรัฐด้วย นะที่เขาเพิ่มให้ อืม
เอาคุณชุวิตประกาศออกทีวีขนาดนั้นเขาไม่ให้ได้ไงล่ะ
เป็นห้าตัวแล้วนะ ห้าตัวแล้วก็เหมาะสมแล้ว วัน นี้มาเรื่องของเราคุณมิ้น ห้าตัว เอ อ
เรายังคงอยู่กับคุณยิ่งรักใช่ไหม
คืออย่างนี้ผมว่าทำข่าวเมืองไทยก็ไม่ยากนะ

เพราะว่ามีทั้งลิเกมีทั้งลำตัด
มีทั้งศรีถนนชัยมีทั้งนักฟุตบอลโยนกันไปโยนกันมามีเยอะ
อันนี้พูดถึงศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาไทยหรืออะไรคะ
ไม่ครับพูดถึงข่าวในกรณีของคุณยิ่งรักเนี่ยเห็นไหม
คุณบอกแล้วสุภาษิตไทยเมื่อวานผมบอกคุณแล้ว
คนล้มอย่าข้ามใช่ไหม แต่คนล้มกระทืบซ้ำ ใช่
เพราะตอนนี้เอาละทั้งตำรวจที่พาไป
ไล่มาถึงพันธุ์ตำรวจเอกหนุ่มที่เป็นผู้ติดตาม

นั่นก็มีคนถามถึงแล้วบอกทำไมไม่ไปทำงาน
ทำไมมาค้นตำรวจที่จะเข้าไปตรวจบ้าน
ทำไมไม่เอาเวลากลับไปทำงานไม่มีเรื่องพูดเยอะแยะ
ส่วนท่านนายกท่านก็บอกแล้วอยู่ดูไบ
ท่านพูดชัดเจนบอกอยู่ดูไบจบไหม ครับ
แต่ที่ลอยเตอร์บอกมันก็เหมือนกับที่ผมบอก

เพราะรอยเตอร์บอกว่าวันที่สิบเอ็ดออกจากที่ดูไบไปที่ลอนดอน
ผมไม่รู้วันที่สิบสองมีผู้ใหญ่ใครไปที่ลอนดอนอีก

ผมจะพูดให้ฟังง่ายว่าเส้นทางเนี่ยที่บอกเนี่ย

เส้นทางที่เขาบอกว่าคุณยิ่งรักเนี่ย

หนีเมื่อวันที่ยี่สิบสามสิงหา

ขับรถไปรอที่โลตัสวัชลพล

นัดกันที่ลานจอดรถโลตัส

เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณยิ่งรักลงจากรถ

นัดกันที่โลตัสที่จอดรถเปลี่ยน

สะแก้วแล้วก็ข้ามคลองใช่ไหม

แล้วก็ไปดูไบอันนี้คือ

แผนที่หนึ่งที่เขาบอก ข้อมูลแรกที่เราได้ยินกันมา

เกาะช้างที่จังหวัดตราดก่อนนะฮะ

มีที่เดียวมีด่านเดียว

จากเกาะช้างไปที่เกาะกง

เกาะช้างนั่งเรือข้ามไปเกาะกง

เกาะกงนี่เป็นของเขมรนะครับ

จากที่เกาะกง

และก็ไปดูไบนะอันนี้

เข้าไปข้างในลานเลยถูกไหมคะไม่แต่ว่า
สุวรรณภูมิด่านยิ่งกว่าอีกไหมคุณชูวิทย์
เขาสามารถนั่งในรถแล้วไปจอดหน้าบันไดขึ้นเครื่องเลย
เป็นอาคารผู้โดยสารต่างหากนะคุณอย่าไปคิดว่าไป
ก็เขาเป็นอาคารต่างหากครับสำหรับถ้าเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
แล้วเขาไม่ตรวจกันเหรอคุณ ตรวจนะแต่ตรวจ
พีอะ เอานะจากนั้นก็คือที่สุวรรณภูมินะฮะ
แล้วก็ไปไหน ไปไหน อ่าไปไป ไปสิงคโปร์ป่ะคะ
ไปที่ซิงคโปร์เลยนะก็ไม่เห็นยากเลยก็
จะไปทำไมสุวรรณภูมิแล้วจะไปเขมรทำไมอีกอะ
สุวรรณภูมิก็ไปสิงคโปร์สิงคโปร์ก็ไปดูไบเลย
น่าจะเป็นแบบนี้ น่าจะเป็นแบบนี้
แต่ท้ายสุดเนี่ยผมเคยพูดไปกับคุณมิ้นว่า
มันสะแก้วเหรอเพราะว่าทุกวันนี้ยังวนอยู่แค่ตรงนี้
คุณยิ่งรักแกไปรออยู่ที่ไหน
ไปลอนดอนแล้วผมก็บอกมาตั้งหลายนานต่อนานแล้วว่าแกไปลอนดอน
แต่จริงครั้งแรกข่าวลือที่ออกมาก็บอกว่าอยู่อังกฤษนะ
ครับคือการไปอยู่ที่ดูไบเนี่ยนะผมต้องเรียนให้ทราบก่อนเพื่อรอครับ
รอใช่ไหมคะ รออะไรคะ รอครับ คือการที่ไป ที่อังกฤษเนี่ย
อังกฤษจะไม่รับโดยทันทีเพราะว่าการที่คุณมาเนี่ย
เป็นผู้ลิภัยก่อนอยู่คุณมาปุ้งไม่ได้ประสานงานกับใคร
จะมาเป็นผู้หลีภัยเลยคือที่อยู่ที่ดูไบทางดูไบเขาก็มีเงื่อนไขแล้ว
บอกว่านี่คุณห้ามเคลื่อนไหวนะโอเคคุณก็อยู่ได้เป็นชั่วคราว
จากดูไบใครอยากจะอยู่นะฮะถ้าไม่จำเป็นจริงก็อยู่ดูไบเพราะอะไร
ง่ายครับเพราะไม่มีสนทิสัญญาผู้ร้ายข้ามแดน
คุณไปลอนดอนมีไหมมีที่อังกฤษมีนะครับแล้วเก่าแก่ด้วยนะครับ
เขาว่าตั้งเป็นส่วนที่สัญญาผู้ร้ายข้ามแดนระหว่างกรุงสยามกับอังกฤษ
เมื่อลศหนึ่งสองเก้านานมากครับเพราะสมัยก่อนในอังกฤษมาหากินที่ประเทศแถบนี้อยู่นาน
มีสนที่สัญญาเก่าซึ่งถ้าพูดถึงปัจจุบันนี้ท่านผู้ชมครับ
สนทิสัญญาผู้ร้ายข้ามแดนนะครับมีอยู่สิบหกประเทศครับ
สหรัฐอเมริกาอังกฤษนะครับแล้วก็ประเทศทั้งเพื่อนบ้านไทยทั้งนั้น
ประเทศที่สามารถจะมีสนที่สัญญาผู้ร้ายข้ามแดน

ถ้ารู้ถ้าทราบที่เป็นหลักแหล่ง

ไม่รู้อยู่ไหนก็จะไปประสานงานได้ยังไงล่ะครับ

นี่คือเหตุผลที่คุณยิ่งรักเงียบก่อนนะครับ

เดี๋ยวทางการไทยก็แอคอัดและรีบส่งแล้ว
ประสานตัวขอตัวมาอายการต่างประเทศ

เงียบไว้ซุ่มอยู่ดูไบสักพัก
ยื่นสถานะผู้ขอลีภัย
ทีนี้มีบอลเปรียบเทียบแล้วครับ
เปรียบเทียบว่าเอ๊ะจะได้เหรอ
สารเอ่อออกหมายแล้วนะ
ผมก็พูดให้ฟังว่าบางคนเนี่ยมีหมายจับ

ส่วนคุณทักษิณจำให้ดีนะครับ

คุณทักษิณไปตอนปีอะไร

รอฟังสารทำท่าจะไม่ดี
ก็ไปปากกิ่งอ้างว่าขอสารไปปากกิ่งเพื่อดูกีฬาโอลิมปิก

ในขณะนั้นรัฐบาลเป็นรัฐบาลอะไรครับ

ไม่ใช่ครับขณะนั้นเป็นรัฐบาลของคุณสมัคร ใช่ค่ะ
เป็นของคุณสมัครด้วยเป็นรัฐบาลพลเรือนถูกไหมครับ
กลับกันครับคุณยิ่งลักษณ์ ก็ไปเหมือนกัน
แต่คุณยิ่งรักไปในสถานะที่ขณะนี้เป็นรัฐบาลทหาร
เพราะฉะนั้นข้ออ้างเนี่ยมันจะทำให้มันสมจริงขึ้นไปอีก

เพราะฉะนั้นขณะนี้คุณยิ่งรักจะใครจะพูดว่าอยู่ดูบงดูไบนะ
ผมก็บอกว่าอยู่ที่ลอนดอนแล้วครับ
อยู่ที่ลอนดอนตามที่ลอยเตอร์บอก
ผมก็บอกถ้าผมบอกมาก็สักพักหนึ่งแล้วนะครับว่าอยู่ที่ลอนดอน
ขณะนี้อยู่ที่ระหว่างยื่นเรื่องการขอสถานะผู้ลีภัย
ประกอบกับคุณทักษิณมีบ้านอยู่ที่ลอนดอนไหม
มีนะครับบ้านหลังละสามร้อยล้านเนี่ย

เพราะฉะนั้นขณะนี้ก็ชิวอยู่ลอนดอนอยู่
แล้วทางเราก็ไปวุ่นวายอยู่แต่เรื่องนี้
ไปตรวจค้นบ้านไปตรวจดู
ตำรวจรถแคมรี่ทะเบียนมันไม่
มีแคมรี่นี่ลามเข้าไปถึงเครื่องยนต์
รุ่นนี้โตโยต้าไทยไม่ได้ผลิต

ครับเดี๋ยวก็ต้องมาคุยกันต่อครับ
พักกันครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมเบรกหน้ากลับมาตามกันต่อค่ะ
วิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า เอาล่ะไหนๆคุณชูวิทย์พูดถึงคุณทักษิณไปแล้ว

ทำเรื่องขอลิภัยทางการเมืองที่อังกฤษถูกไหมคะ

ด้วยรัฐบาลที่ดูแลประเทศอยู่ตอนนี้ทำให้
มีน้ำหนักในการที่จะขอลิภัยมีโอกาสได้มาก ขึ้น อืมอืม

คุณทักษิณแกถือพาสปอร์ตหลายเล่ม

ไม่ได้ถือพาสปอร์ตประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับ
การถือพาสปอร์ตหรือว่าการได้

หลายประเทศอาจจะออกให้

คุณมิ้นอยากจะไปลงทุนที่ประเทศใดประเทศหนึ่ง

ก็ไปลงทุนอะไรทางเขามีระเบียบว่า
ถ้าลงทุนเกินห้าล้านเหรียญ
เขาให้คุณมิ้นอยู่ได้ตลอดเลย

ผลสะท้อนถึงการลง

พลเมืองการที่เป็นพลเมือง

ออกเสียงเขาไม่ได้ให้ถึงขนาดนั้น

ยกตัวอย่างเช่นไปลงทุนประเทศนิคาลากัว

ทำโทรคมนาคม

ให้นะครับก็มีเอกสิท

ท่านผู้ชมที่ไม่ทราบก็ต้องบอกไว้ก่อน

หรือว่าคนจะใช้

ถูกไหมครับถ้าประชาชนทั่วไป

มีไหมก็มีครับท่านผู้ชมครับ

คืออย่างนี้ครับกำหนดระเบียบของ
ทางกระทรวงการต่างประเทศ

ปีพศสองห้าสี่ห้ากำหนด

สีน้ำเงินประเภทที่สาม
หนังสือเดินทางธรรมดา
ยกเว้นค่าธรรมเนียมเอ๊ะทำไมยกเว้น

นักเรียนเวลาไปเป็นตัวแทน
แข่งขันในเรื่องกีฬาในเรื่องวิชาการ

นะครับห้าหนังสือเดินทางหมู่
อันนี้ก็มีครับหนังสือเดินทางหมู่ก็
นักกีฬาไปกันห้าสิบคน

ไปเป็นหมู่คณะไปในนามของประเทศ
ทีนี้หนังสือเดินทางทูตนี่น่าสนใจครับ

เดินทางไปราชการในต่างประเทศ

และอดีตรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศ

สมัยก่อนคุณทักษิณใช้พาสปอร์ตเนี่ยเดินทาง

ก็มีการยกเลิกนะครับ

ทีนี้คุณทักษิณบอกว่า

พอสปอร์ตมอนเตนิโกร

ถ้าไปลงทุนเกินห้าล้านเหรียญ

ประเทศไหนครับผมพูดได้เลยนะครับ

ให้กับประเทศก่อให้เกิดงานในประเทศเขา

ไหมครับได้ภาษีได้การลงทุน

ถ้ามีเงินสดฝากไว้

โอ้โหนี่คือถ้ารวยจะเป็นคนชาติไหนก็เลือกได้
นี่สิครับนี่ก็คือสิ่งสำคัญ

มีข้อยกเว้นในกรณีไหนครับนะ

เมื่อได้รับแจ้งว่าผู้ขอกำลังรับโทษ

หรืออยู่ระหว่างประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราว
เป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาที่มีหมายจับไว้แล้ว
สาร หรือพนักงานปกครองตำรวจเห็นว่าไม่ควรออกหนังสือเดินทางให้
คืออันนี้ก็ไม่สามารถออกได้

สอง เมื่อผู้ขอ ผู้ที่ศาลหรือเจ้าพนักงานมีอำนาจตามกฎหมายอื่น
สั่งห้ามไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศ

หรือกรณีที่อยู่ระหว่างประกันตัวและสารเนี่ย

ทีนี้หากไปหากให้ผู้ถือหนังสือเดินทาง
ยังคงอยู่ในประเทศต่อไปก็อาจจะเกิดก่อความให้เสียหาย
คือหมายความว่าคุณดูแล้วคุณเป็นพวกผู้ก่อการร้าย
หรือว่าจะไปออกให้แล้วคุณเกิดจะไปทำความเสียหายให้
อันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ออกให้
เพราะฉะนั้นก็จำได้แล้วนะฮะ
ไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกติแต่อย่างใด
ทีนี้เราไปลองดูสิครับว่าทางตำรวจเนี่ยเขาบอก

ก็จับตัวนางสาวยิ่งรักไหมคะ?

มีหมายแดงหมายน้ำเงิน ใช่ของไทยเราเนี่ย
บอกมีหมายจับหมาย

ตามหาในบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาก็เหมือนกันฮะ

ตำรวจสากลจะใช้สำหรับการขอความร่วมมือไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจประเทศต่างๆทั่วโลก
ให้ดำเนินการติดตามจับกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่อาจเข้าข่ายต้องส่งบุคคลนั้นในฐานะผู้ร้ายข้ามแดน นะฮะ หมายน้ำเงิน อืม
หมายน้ำเงินนั้นก็หมายถึงว่าสงสัยเฉย
ว่าจะเกี่ยวข้องกับประการใดการก่ออาชกรรมสงสัยออกเป็นหมายน้ำเงิน
หมายเขียวหมายเขียวเขาก็บอกว่าส่งเป็นการเตือนและขอข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ของประเทศนั้น
ถึงเรื่องที่เคยก่ออาชญากรรมมาก่อน
หมายเหลืองหมายถึงช่วยค้นหาข้อมูลของบุคคลที่ศูนย์หาย
หมายดำเขาหมายความถึงการยืนยันเอกลักษณ์ของบุคคลที่เสียชีวิต
หมายส้มก็เป็นการเตือนเจ้าหน้าที่ตำรวจองค์กรต่างๆเกี่ยวกับภัยคุกคามอาวุธวัตถุระเบิด
หมายต่างจะได้เข้าใจครับเพราะว่าผู้คนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะออกไปยังไง
ไปทั้งประเทศไทยด้วยเขาก็จะส่งไปให้และประกาศในเว็บไซต์
ดังนั้นก็ต้องซุ่มตลอดนะฮะเงียบตลอดซุ่มคุณยิ่งรักซุ่มไหม ก็ซุ่ม
เพราะฉะนั้นไม่รู้อยู่ไหนรอให้เรียบร้อยไปก่อนขั้นหนึ่ง
คุณยิ่งรักถึงจะมาออกอาจจะมาออกทีวีออกพูดนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็ต้องเกรงใจเจ้าบ้านแล้ว
เพราะเจ้าบ้านเขาบอกไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองนะไม่ไปพูดให้ร้ายนะประเทศใดประเทศหนึ่ง
ถ้าอยู่ได้ให้เงียบไว้ก่อนคุณยิ่งรักก็ต้องเลือกที่จะเงียบไว้ก่อนนะเพราะตอนนี้ห้าปี
คุณชุวิตมองว่ากระบวนการเนี่ย ในการขอแบบลี้ภัยที่บอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ต้องเงียบไว้ก่อนเนี่ยมันจะนานไหมคะ?
ก็ไม่นานหรอกครับนะฮะผมจำคุณ อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเก่าได้ไหม
คุณจารุพงศ์ คุณจารุพงศ์เรืองสุวรรณ อืมเรืองสุวรรณ
คุณสุนัย ที่เป็นสสพรรคเพื่อไทยและก็ไปตั้งแต่ช่วงปฏิวัติรัฐประหารใหม่ๆ
ไปอยู่อเมริกาทั้งสองคนนี้ขอสถานะผู้ลีภัย
ใช้เวลาอยู่รู้สึกว่าจะประมาณหกเดือน

เดือนตอนนี้ก็ได้รับสถานะของผู้ลีภัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
จะเดินทางไปไหนจะซื้อบ้านจะทำอะไรจะบินไปไหนก็ได้
คืออันนี้ถามอีกนิดได้ไหมคะสมมุติว่าถ้าเป็นได้รับสถานะผู้ลิภัยแล้วเนี่ย
สมมุติว่าถ้าได้สถานะแล้วเนี่ย ก็ต้องคุ้มครองครับ
คุ้มครองใช่ไหมคะครับคุ้มครองครับเพราะว่าสถานะของผู้ลีภัยเนี่ย
คนที่อยู่ในไทยอาจจะไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับ
สถานะของผู้ลิภัยคุ้มครองครับคุ้มครองฮะคุ้มครองหมายจับ
คุ้มครองอะไร ครับคุ้มครอง ทุกอย่าง แต่เขาจะไม่กลับมาเมืองไทยถูกไหมคะ
มาไม่ได้สิครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเขามี
อันนี้รอแล้วครับอ่าที่รอก็คือนี่แหละครับ
เพิ่งใช้วันนี้สดสดร้อนๆเลยครับ คุณมิ้นครับ นะฮะ เอ่อเป็น ค่ะ
เป็นพรบนะครับ
พรบในการ
ประกอบรัฐมนูลสำหรับนักการเมืองโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ ครับสำหรับนักการเมืองโดยเฉพาะเลยแหมน่าสนใจไหม
เขาทำออกมาต้อนรับนะฮะต้อนรับคุณคุณยิ่งรักเลยนะฮะ
มันเป็นพรบนะฮะ
ที่บอกถึงเรื่องของกฎหมาย

มีความผิดทางอาญา
ทางอาญาครับอ่าคุณผู้ชมต้องรอดูกันนะว่า
กฎหมายนี้คุณชูวิทย์บอกว่า
มองว่าเขาทำออกมาต้อนรับคุณยิ่งรักเลยใช่ไหมคะ?

พักกันครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันว่า
กฎหมายต้อนรับอันนี้ที่เพิ่งจะประกาศใช้วันนี้ ใช่

ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอก
ต้องการไม่หวน ชูวิทย์

แสกหน้า
เราดูเรื่องข้อมูลรายละเอียด

ไม่ว่าจะเป็นขอเป็นผู้ลิภัย

ทีนี้ดูเรื่องกฎหมายกันต่อเพราะว่าเรื่องนี้ก็สำคัญ
คุณมิ้นแหม

ศรีพงกุลโคศกศาลยุติธรรมกล่าวถึงการประกาศพรบ.
ว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ครับเขาบรรยัติไว้เลยครับ
มาตราหกสิบเอ็ดนะฮะคือให้จำเลยที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
จำเลยที่ไม่ได้ถูกคุมขังต้องมาแสดงตนในการยื่นอุทธรณ์
คือมาด้วยตัวเองที่คุณชุวิตพูดเมื่อวาน นี้ จบไหม ถูกไหมครับ
ถ้าจะยื่นอุทธรณ์ต้องมาด้วยตัวเองให้ทนายมาได้ไหม
ไม่ได้ต้องมาปรากฏตัวต่อสารด้วยตัวเอง
เพราะฉะนั้นคุณยิ่งรักจะอุทธรณ์ไหมก็ถ้ามาเขาเปิดให้อุทธรณ์นะ
คือตอนแรกเหมือนจะใจดีนะที่คนบอกว่าดีการมันควรจะเป็นที่สุดแล้ว
แต่นี่ฉบับใหม่ออกมาอนุญาตให้อุทธรณ์ได้ ให้อุทธรณ์ได้
แต่ ใช่แต่ต้องมาด้วยตัวเอง
คุณ บุญทรงนั่นมาได้อยู่แล้วล่ะครับ

เพราะว่าทางเรือนจำจะพามาครับเพราะว่าอยู่ในที่คลองเปรม
ใดที่ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลชั้นอุทธรณ์ได้
ผลก็คือทำให้จำเลยเนี่ยที่ไม่ได้ถูกคุมขังเป็นผู้อุทธรณ์ต้องยื่นอุทธรณ์
ต้องแสดงตนต่อเจ้าพนักงานศาลในขณะยื่นอุทธรณ
ฉะนั้นศาลจะมีคำสั่งไม่รับอุทธรณ์
คือเอาง่ายยังไงก็ต้องมาติดคุกก่อนว่างั้น
อันนี้น่าสนใจไหมล่ะ
ก็คุณก็ต้องมาปรากฏตัวล่ะ

เจตจำนงต้องการอุทธรณ์ด้วยตัวเอง

ไม่มีอายุความ
อันนี้โหดนะ

คดีอาญาหรือบางคดี

ยี่สิบปีครับพอกลับมาก็ถือว่าหมด

หมดอะไรเนี่ยดูตำรวจก็จะไปไล่จับไง

ตั้งแต่สิบสามปีที่แล้วสิบปีที่แล้ว
อีกสองเดือนจะหมดอายุความแล้ว

ยี่สิบเจ็ดฮะอ่า

กรณีผู้ถูกกล่าวหาออกหมายจับแต่ยังไม่ได้ตัวมา
คือพูดง่ายว่าเดี๋ยวนี้สารท่านพิจารณาคดีรับหลังได้

กรณีบังคุณทักษิณเนี่ย
เมื่อไม่มาปรากฏตัวที่ศาลศาลก็ยังจะจำหน่ายคดีชั่วคราว
คือยังไม่ได้มีการเดินหน้าเพราะว่าไม่ได้ตัวมา
แต่ในอย่างนี้จำเลยไม่มาก็พิจารณารับหลังจำเลยเลย
รับหลังจำเลยได้ครับ

สารพิจารณาคดีรับหลังจำเลยได้
กรณีจำเลยถูกออกหมายจับและไม่สามารถจับจำเลยได้

มาตรายี่สิบแปดสารรับฟ้องแล้วถอนฟ้องไม่ได้นะ
เออมันจะมาเกลี่ยเสียกัน

มาตราสี่สิบจำเลยไม่มาสารในวันนัดสารอ่าน
พิพากษารับหลังจำเลยได้ทันที

มาตราหกสิบโจทย์จำเลยอุทธรณ์คำพิพากษาได้

จำเลยต้องยื่นอุทธรณ์ได้ก็ต้องมาสาร
กรณีที่จำเลยถูกพิพากษาประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต
สารดีกาพิจารณาพิพากษาได้
คือหมายความว่าจะพิพากษาอุทธรณ์ได้
โดยที่จำเลยไม่ต้องอุทธรณ์เองนะฮะ

ใช้องค์คณะของสารดีกาจำนวนเก้าท่าน
กฎหมายมาตราสุดท้ายนะ
กฎหมายฉบับนี้ใช้ทั้งกับคดีที่ยังไม่เสร็จสิ้นและคดีใหม่โอ้โห

คดีเก่าคดีใหม่เอาหมดแล้วครับ นี่คือเบ็ดเสร็จ
ครับก็คือสดร้อนฮะ

คุณชุวิตว่าดีแล้วยังคะกฎหมายที่ออกมาอันนี้ถือว่าดีไหม
ต้องทีสิครับเพราะว่าผ่านสนชมาผ่านการพิจารณามา

คดีสำหรับพวกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งนักการเมือง

ตอนนี้ก็ชินวัฒน์ใหม่แล้วกำลังจะโดนแล้วล่ะครับ

อย่างคดีของพานทองแท้เนี่ย

คดีนี้มันมาตั้งแต่

ก็คือคดีของธนาคารกรุงไทย
นะครับกรุงไทยปล่อยกู้ปล่อยกู้

กิจสดานะครับมหานคร

ก็เป็นบริษัทใหญ่ในอดีตนะครับ

มีหมู่บ้านมีอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ผมว่าเป็นหมื่นล้านนะครับ

ก็คือคุณวิชัยกับคุณรัชดา

ตามคำพิพากษาของศาล

ก็อย่างที่บอกมีคนพูดแล้วครับ

ใช่คนเซ็นคนทำเรื่องอะไรน่ะ

โดนหมดนะครับ

กรุงไทยให้กู้ไว้เก้าพันกว่าล้าน

ปรากฏว่าเมื่อมาถึงมือกิจสดา

ก็เอาเงินที่ได้เก้าพันกว่าล้านเนี่ย

มีอยู่๑๕๐ลาย

ผมก็ไม่รู้ว่ากิจสดาเขาไปติดหนี้ใครหรือเปล่าล่ะ
เมื่อได้เงินมาเก้าพันล้านจากแบงค์

ที่กิจสดานครเซ็นเช็คจ่ายไป

ทนายของคุณพานทองแท้ก็เตรียมตัวแล้วล่ะครับ

ผมดูแล้วเป็นหนึ่งในร้อยห้าสิบนะ

ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จิ๊บน้อยมากมันนิดเดียวเอง

ทำไมไม่ไปติดตามดูบ้าง
เมื่อคุณวิชัยหรือชูพันธ์
จะไม่รู้เรื่องอะไรเลยได้ยังไง

ทนายของคุณพานทองแท้พูด
เขาก็บอกว่าเขาหนึ่งในร้อยห้าสิบลาย

เงินที่จ่ายสิบล้านเนี่ยเป็นเงินที่ระบุอยู่ในเช็ค
ไม่ได้จ่ายเงินสดมันมีที่มาที่ไป
เพราะฉะนั้นจะมาเล่นงานเฉพาะผม
และทำไมกลุ่มอื่นไม่เห็นไปเล่นงานตั้งร้อยห้าสิบลาย

นี่คือข้อที่ทนายของคุณพานทองแท้
คดีนี้คงยังไงเนี่ยจะจบยังไงเนี่ย
คือคือตอนนี้คนเขาก็เลยเล็งกันว่าตั้งใจจะล้างบางหรือเปล่า ล้างไปนานนะ
ล้างให้หมดเลยใช่ไหม ก็เขากำลังเลงว่านี่คือจะล้างทั้งแบบตระกูลเลยไหมที่นามสกุลนี้เลยไหม มึงเขาว่ากันตามกฎหมาย
อะไรผิดก็ต้องผิดอะไรถูกก็ต้องถูก แต่ชื่อพานทองแท้จริงๆก็หายไปนานแล้วนะคะสำหรับคดีเนี้ย ทำไมอยู่ๆมันกลับขึ้นมาใหม่อะ ก็นั่นนะ สิครับก็ไม่ทราบฮะ

คือเรื่องนี้ก็เป็นว่าเอาเป็นว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัย

คตศนะครับคตศคือคณะกรรมการซึ่งจัดตั้งโดยคณะรัฐประหารเมื่อปีสี่เก้า
เรื่องก็ไล่เลียงมาจนกระถึงปัจจุบันนี้ปีหกศูนย์
ก็มีคนเข้าคุกกันไปเยอะแล้วล่ะครับ
ทั้งหมดอยู่รู้สึกว่าจะสิบเจ็ดสิบแปดลาย
เรื่องนี้ก็ยังจะเป็นมหากราบหรือเปล่า

อาจจะเป็นภาคต่อเพราะว่าถ้าพูดถึงที่คุณชุวิตบอกว่า
กรณีของคุณยิ่งรักเนี่ย มันก็เห็นชัดเจนแนวทางแล้วว่า

ไม่ต้องไปนั่งวนหาสะก้งสะแก้วตำรวจตำรวจอะไร

สำหรับกรณีนี้ว่าทิศทางจะไปแบบไหน
ที่จะสู้คดีเตรียมที่จะเอามายกในการแย้งแล้วล่ะ

แล้วทางฝ่ายศาลก็ดีหรือว่าฝ่ายโจทย์ฝ่ายรัฐบาล

เชื่อว่าหลายคนจับตาดูอยู่เราเองก็จับตาดูอยู่เหมือนกัน
ต้องตามกฎหมายยังไงก็ว่ากัน

อันใหม่ที่เพิ่งออกมาใช้วันนี้ไหม